อดีตผู้อำนวยการในโรงเรียนจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมรัศดร
ในหมู่บ้านไทยอาสาป้องกันชาติเมื่อปี สี่สิบเอ็ด ปีก่อนนะคะ
โดยบอกว่ารู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นถิ่นธุรกันดาล
แต่พระองค์ไม่ทิ้งประชาชนค่ะ
นายทองพูน ขนเรศ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดี
ค่ายสว่างวิทยาตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู
ยังเก็บพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เอาไว้เป็นอย่างดีนะคะ
หลังจากที่ได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพัน
เมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรหมู่บ้านไทยอาสาป้องกันชาติ
หรือว่าทศปชที่โรงเรียนบ้านนาดีค่ะ
ในตอนนั้นพื้นที่นี้ยังเป็นกิ่งอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดอุดรธานี
เป็นพื้นที่ห่างไกลมีความธุระกันดารนะคะชาวบ้านผู้ถูกก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทำระ
ชาวบ้านถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทำร้ายบ่อยครั้ง
และต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ชาวบ้านได้รวมกลุ่มต่อสู้กับคอมมิวนิสต์
เนื่องจากกำลังเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอค่ะ
ทำให้เป็นแบบอย่างกับหมู่บ้านอื่น
จนกระทั่งหมู่บ้านแห่งนี้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านต้นกำเนิด
ทสปช แห่งแรกของประเทศไทย
เมื่อความทราบถึงเบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระองค์จึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านค่ะ ท่านก็ตอบถามว่าครูมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว ผมก็ตอบว่า
ปีแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ท่านก็บอกว่าอยู่ที่นี่ต่อไปนะ ตอนที่พระองค์ท่านเสด็จมาพวกเรามีความรู้สึกดีใจมาก เนื่องจากว่า ในช่วงก่อนที่พระองค์ยังไม่เสด็จมา บ้านเมืองของเรารู้สึกว่ามีความเดือดร้อนมาก เนื่องจาก ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามาปกครองในเขตท้องที่
จากนั้นนะคะทางราชการก็ได้สร้างอนุสาวรีย์ไทยอาสาป้องกันชาติ
ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสุวรรณคูหาเมื่อปี สองพันห้า
เพื่อที่จะเชิดชูวีรกรรม และให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงการต่อสู้ของบรรพบุรุษ
โดยนายทองภูลบอกด้วยว่าตนเองและเพื่อนทุ่มเทเสียสละ
อยู่โรงเรียนแห่งนี้มาโดยตลอดไม่ย้ายไปไหนจนกระทั่งเกษียณค่ะ
เนื่องจากได้ยึดถือปฏิบัติสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มีพระราชปฏิสันฐานและได้น้อมนำคำสอนของพระองค์
ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตทุกวันนี้ค่ะ